รู้สึกว่าไม่น่าเลยค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชม

มันรุนแรงถึงขั้นว่าต้องฆ่าต้องแกล้ง
กันไหมคะ ใช่ค่ะ ต้นไม้พ่อแกสวยนะอย่างเงี้ย
เขาเป็นยังไงในช่วงเวลานั้นไงใช่ไหม ต้นไม้พ่อแกสวยนะผู้ชายคนหนึ่งอายุสิบแปดปีเขารู้สึกว่าคำนี้
เพื่อนเสียชีวิตคาถนนแบบนี้ค่ะ
ให้น้องผู้ชายคนนี้อายุสิบเก้าปีฟื้นคืนกลับมา
แต่ไม่ไหวไม่รอดนะคะสุดท้ายแล้วน้องคนนี้ชื่อว่ากสิเดช
เสียชีวิตค่ะเสียชีวิตหลังจากที่พูดประโยค
ไปประโยคเดียวเท่านั้นแหละค่ะ คือแต่ว่าต่อให้จะตีความว่าเขาพูดลามปามอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ก็แทงกันตายไม่ได้นะฮะ ครับ ไม่ได้นะคะ คุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนสายการ
จนบุรีไซโยกตำบลหนองบัวอำเภอเมืองกาญจนบุรีนะคะ สุดท้ายกสิเดชเสียชีวิตค่ะ
ถ้าเกิดว่าไปดูบริเวณลำคอเนี่ยชัดเลยนะคะถูกแทงด้วยของมีคม
จนถึงหลอดลมหลอดลมเกิดขาด
เหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณสี่ทุ่มเมื่อวานนี้
แล้วใกล้กันไปพบรถจักรยานยนต์สีแดงของผู้ตายจอดอยู่ด้วยนะคะ
แน่นอนพอญาติทราบข่าวเนี่ยก็เดินทางมาที่จุดเกิดเหตุ
ร้องห่มร้องไห้แล้วเนี่ยค่ะ มอเตอร์ไซค์ยังป้ายแดงอยู่เลยนะคะครับ
ตำรวจสพเมืองกาญจนบุรีมาสอบปากคำเพื่อนของผู้ตายที่อยู่ในเหตุการณ์
เพื่อนให้การบอกว่าคืออย่างนี้ครับคุณตำรวจ
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายพร้อมกับเพื่อนในรุ่นราวเดียวกัน
ผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาขับไปคนเดียวส่วนอีกคันเนี่ยซ้อนสามกันไปนะคะ
ซ้อนสามกันไป อะไปเที่ยวงานอะไรเขามีงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแคว
เที่ยวงานเสร็จปุ๊บหลังเที่ยวงานเสร็จทั้งสี่คนขี่รถกลับบ้าน
แต่ก่อนจะกลับบ้านแวะก่อนแวะไปกินข้าวระหว่างนั่งกินข้าว
ผู้ตายผู้ตายนะคะผู้ตายเนี่ยกสิเดชเนี่ย
หยอกกับนายครับนายครับเป็นคนก่อเหตุอายุสิบแปดปี
หยอกประมาณว่าเอ่อต้นไม้พ่อแกสวยนะขออนุญาตโค้ดคำพูด ครับ
ต้นไม้พ่อมึงสวยนะ แต่พี่อุ๋ยอารมณ์ความรู้สึกอะเน้นไปที่คำว่าพ่อ อืม ครับ
ค่ะ นายครับคนก่อเหตุรู้สึกว่าโดนหยาม
โกรธที่ถูกพูดถึงลามปามไปถึงบุพการีก็เลยถามกลับไปเฮ้ย
พูดแรงไปหรือเปล่า ผู้ตายก็เลยขอโทษตอนนั้นขอโทษแล้วนะ
พอกินข้าวเสร็จค่ะจากจุดนี้คุณผู้ชมก็ขี่มอเตอร์ไซค์แยกย้ายกลับบ้าน
พอผู้ตายขี่รถมาถึงจุดเกิดเหตุจู่นายครับเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์มาประกบรถของผู้ตายไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ
ชักมีดปลายแหลมออกมาเลยจ้วงแทงไปที่คอเลยค่ะ
ไปที่คอคือจุดตายนะคะนี่สุดท้ายแล้วกาซิเดชตายจริงจริงค่ะ
รถก็ล้มลงด้วยนะคะหลังจากนั้นนายครับก็จอดรถแล้วก็วิ่ง
ไม่ได้หนีนะคะวิ่งไล่แทงเพื่อนอีกสองคนที่เห็นเหตุการณ์ด้วย
จนกระทั่งทั้งคู่เนี่ยวิ่งหนีตายกันไปคนละทิศคนละทางค่ะ
แล้วนายครับ ในมือมีมีดนะ ในมือมีมีดตอนนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบไปก่อนค่ะ
หลังจากนั้นนะคะตำรวจก็พยายามที่จะหาเบาะแสของนายครับคนร้าย
ตำรวจเนี่ยพอได้เบาะแสนะคะนำกำลังไปที่บ้านของนายครับคนก่อเหตุ
จะไปจับกลุ่ม แต่มาทราบว่านายครับเนี่ยเขียวรถมอเตอร์ไซค์มาเปลี่ยนเสื้อผ้า
แล้วก็เปลี่ยนรถจักรยานยนต์หลบหนีไปแล้วสาเหตุสอบปากคำจากเพื่อนเพื่อน
ตำรวจเองก็สันนิษฐานเหมือนกันนะคะคิดว่าผู้ก่อเหตุก็คือนายครับเนี่ย
โกรธแค้นผู้ตายกสิเดชที่พูดลามปามไปถึงบุพการีเนี่ย
ก็เลยฉุนขาดสุดท้ายก็เลยก่อเหตุแบบนี้ขึ้นนะคะ
ก็บอกว่าพ่อของนายครับก็คือพ่อของคนก่อเหตุเนี่ยพาลูกชายมามอบตัวแล้วนะ
ครับสารภาพบอกว่าเป็นคนก่อเหตุจริงแต่ไม่ได้มีเจตนาฆ่าเพื่อน
แต่แทงที่คอนะคะไม่ได้มีเจตนาฆ่าเพื่อนนะคะ
แทงไปเพราะอารมณ์โกรธแค้นที่ผู้ตายชอบด่าว่า
โมโหที่วันนั้นที่เกิดเรื่องด่าลามปามไปถึงบุพการี
ตอนแทงไปไม่นึกไม่คิดว่าผู้ตายจะเสียชีวิต
ตำรวจบอกอ๋อไม่เป็นไรก็แล้วแต่คุณจะพูดนะคะ
สุดท้ายโดนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
อายุสิบแปดปีเท่านั้นนะคะ
ข้อหานักเลยนะฮะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ